ยังคงเชื่อว่าซอมบี้อาจจะมีจริงบนโลกใบนี้
และถ้าคิดว่าหากได้เจอตัวเป็นๆ
จะมีวิธีเอาตัวรอดจากเหล่าซอมบี้นี้ได้อย่างไร

ที่กวาดเหล่าวอล์กเกอร์ได้ทีละ สองถึงสาม ตัว